อ้าวจะบอกว่าทั้งสองวัน โอ้โห ใช่ไหม
คนชอบบัตรหมดเกลี้ยงเลย ชอบสิโอ้บัตรตั้งกี่หมื่นคนทั้งหมด

ไม่ใช่ไม่ได้ทำงานหรืออะไรอะคือ

แต่อยู่ในยุคที่เขาเริ่มดัง

ซึ่งเราฟังเพลงโบราณมาแล้ว
ใช่เขาเต้นอย่างนี้จริง ไม่เมื่อก่อนเขาเต้นอย่างนี้เมื่อก่อนเขาเต้นอย่างนี้
แต่เขาเปรี้ยว เขาก็เปรี้ยวแล้วเขาก็กล้า แล้วก็เป็นกบฏเขาไม่เพลงเขาไม่เป็นไปตามขนบของความเรียบร้อยเพลงเขาจะเปรี้ยว
เมื่อก่อนก็เป็นแฟนกับอะไรชอนเพนด้วยใช่ไหม ใช่แต่งงานเลย

นักร้องแอนโทนี่
แล้วก็ยังได้เสียกับ แดนเซอร์ผู้หญิงในวง
อุ้ยนี่แรงอุ้ยแต่เลยฉันร้องดังไปขอโทษ

นี่เขายังอยู่ที่นี่อยู่นะเดี๋ยวเขามาฟ้องพี่หรือเปล่า

เป็นหนังสือที่หายากมากที่สุดในโลกเลยฉันยังมีเลย
ที่เปิดเผยเรื่องราวของเขาหมดตั้งแต่ต้นจนจบเลยทีเดียว

ทั้งหมดเนี่ยนะทั่วโลกหกสิบสามรอบ

ไปอเมริกานี่สามสิบหกรอบ

ไทเปสองนะฮะกรุงเทพ

เดี๋ยวมีญี่ปุ่นห่องกงมาเก้าฟิลิปปินส์

นี่เขาบอกว่าทำรายได้เนี่ยนะทั้งอเมริกาทั้งยุโรปเนี่ยนะ

หรือเกือบ สามพัน ล้านบาท โอเค

ก็นี่ไงก็สามพันล้านดอลลาร์ไง

วันนี้ฉันด่าได้นะมันเลยตุดจีนมาแล้วอินนรก

พอหมดเวอร์ทัวร์ครั้งนี้นะนางก็อยู่นอนกินสบายใจ

ลิขสิทธิ์ที่คนเอาเพลงนางไปนู่นนี่
นั่นขาย นานาแล้วก็

ไปหาผัวใหม่เรื่อยเดี๋ยวเลิกกับคนนู้นก่อนมา

ไม่รู้ก็ดีแล้วจะได้บอกให้รู้ไอ้นรก
คืออย่างนี้ เขามีอิทธิพลมาก

เขาเริ่มต้นตัวของเขาเองเนี่ย
จากการที่เป็นผู้หญิงอิตาเลียนผมดำธรรมดา

อเมริกันอิตาเลียนแล้วก็ร้องเพลงอันนี้
ซึ่งก็กล้าที่จะแบบว่าแสดงออกทุกสิ่งทุกอย่างแบบว่าตรงไปตรงมา

ฉันก็ดูนางตลอด

เขาตายก่อนคาเนดี้คาเนดี้ตาย๑๙๖

ขอโทษนะ ตอนนั้นฉันยังอยู่นะหนูก็เอ้า กูก็ ดูตอนนี้

นี่นี่ เกิดแล้ว เกิดแล้วจะพูดว่าเกิดแล้ว

แล้วตอนนี้ล่ะ หนูคุยกับอะไรอยู่
ไอ้นี่นี่มันชอบไปด่า แล้วเสร็จแล้วไม่เดี๋ยวจะบอกอย่างนี้ก่อนแล้ว มันชอบพี่

เขาคือแต่เพลงเขาก็คือเป็นเพลงในยุคใหม่

ดันมาเป็นป๊อปป๊อปมาเป็นป๊อป

แล้วก็มาเป็นป๊อป

นางก็เปลี่ยนตัวเองให้เป็นแบบว่าเหมือนมารินมาโล

ตั้งแต่ครั้งแรกดิฉันรู้จักกับช่างผม

เป็นคนไทยอยู่นิวยอร์ก
ทำผมให้กับมาดอนน่าชื่อพี่กิจจา
พี่ต้อยกิจจาบุระ
ต้องนั่นแหละพี่กิจจะเป็นคนทำผมให้

แล้วเป็นคนแรกที่ใช้ดีไซเนอร์แบรนด์เนมมาออกแบบเสื้อผ้าบนคอนเสิร์ตให้

แหลมอะ อันนี้ปัจจุบันนี้ก็อุ้ยเป๊ะ โอเค แต่นางยังดูสวยอยู่เลยนะเนี่ยดูดิ